ห้ามพลาดศึกมวยไทยสามยกหกคู่สุดมัน
ถ่ายทอดสดทุกวันเสาร์บ่ายสองโมงตรง
รายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
สัปดาห์นี้พบกับน้องพีพยับคำพันธ์
ปะทะเจนศึกสิทธิ์ป้อมปืน

ยุ้ยการช่างคู่เอกประจำรายการ

ห้ามพลาดกับศึกมวยไทย สาม ยก หก คู่จัดเต็ม